วันนี้ขออนุญาตใส่หน้ากากนะ หน้ากากผ้านะ
เอาเศษผ้าที่เหลือใช้มาทำเนาะ

สถานการณ์แพร่ระบาดวันนี้เรื่องปิดประเทศเปิดประเทศ
เดี๋ยวคงเข้าใจว่ามันตาการก็พูดมาหลายครั้งแล้วนะ
ว่าอะไรยังไงนะเรามีมาตรการหลายมาตรการที่รองรับอยู่แล้วนะครับ
ในขณะนี้ ในส่วนของการเล่นวันหยุดสงกรานต์
อันนี้ก็ผมได้ปรึกษากับทางรัฐมนตรีคมนาคมแล้วนะครับ ในส่วนของการเลื่อน
การจองตัวอะไรต่างเหล่านี้นะ ก็สามารถคืนตั๋วหรือเลื่อนตั๋วได้นะครับ
โดยไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ อันนี้ก็สอบถามมาแล้ว
ในส่วนของมาตรการปิดสถานบันเทิงอันนี้การดูแลช่วยเหลือช่วยเหลือลูกจ้างต่าง
เหล่านี้นะครับก็กระทรวงคมนาคมไปดูกระทรวงการคลัง
กำลังเสนอมาตรการเข้าสัปดาห์หน้านะครับ ก็ต้องมีการดูแลในส่วนเหล่านี้ด้วย
เรื่องต่อไปเรื่อง การเลี้ยงการพบปะต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่า
ก็ต้องดำเนินการตามมาตรการที่ได้กำหนดมาเป็นระยะระยะนี้นะครับ
บางอย่างก็เกิดขึ้นมาก่อนทั้งนี้ก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบของตัวเอง
ที่จะต้องเข้ารับการตรวจต่างๆเหล่านี้นะครับมาตรการการกักตัว
วันนี้ก็หลายท่านก็กักตัวอยู่ที่บ้านก็มีหลายท่านด้วยกันนะครับ
เรื่องการประชุมสภาเป็นเรื่องของสภานะครับ เรื่องของความการประกาศวิจารณ์รัฐบาล
ไม่ยกระดับต่างๆนี้ไม่สะท้อนทางการที่แท้จริง
เพราะฉะนั้นก็ต้องฟังทางแพทย์นะครับ ว่าสถานการณ์จะเข้าเกณฑ์ตรงนี้เมื่อไหร่อย่างไร
แต่เราได้มีการรองรับไว้อยู่แล้วนะครับในทุกมิตินะครับ
เราต้องเชื่อหมอเชื่อสาธารณสุขของเรานะครับ และทำตามคำแนะนำมาตรการต่างๆของรัฐนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คำถามมาผมก็ตอบรวมๆไปนะครับ
วันนี้หลังจากการประชุมเมื่อวานนี้ของศูนย์บริการ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ
เมื่อวันที่ สิบหก เมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับ และวันนี้ก็ได้นำหลายเรื่อง เข้ามาพิจารณาในครม.ร่วมกันนะครับ
เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกหน่วยงานทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็กลับเรียนว่าวันนี้ก็มีมติหลายมติด้วยกันทั้งนี้ มติเหล่านี้ได้รับข้อเสนอมาจากในส่วนของคณะกรรมการโรคระบาดขึ้นมา
ของกระทรวงสาธารณสุขขึ้นมานะครับ แล้วนำเข้าพิจารณาในการประชุมของ ศูนย์บริหารราชการที่
เพื่อให้ มีมติเห็นชอบนะครับ ปัจจุบันถึงแม้ว่าจะยังไม่เข้าสู่การระบาดระยะที่สามแต่ว่าก็มี
แนวโน้ม การแพร่กระจายที่เพิ่มมากขึ้นและเพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดจาก
กรุงเทพไปสู่จังหวัดอื่นๆจำเป็นต้องเตรียมความพร้อม
หามาตรการรองรับนะครับ ทุกภาคส่วนต้องทำความเข้าใจร่วมกัน
เพื่อบริการความร่วมมือเพื่อหาแนวทางการรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ขอขอบคุณทุกส่วนราชการนะครับที่ผ่านมาก็ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ในทุกระดับนะครับทั้งในส่วนของต่างประเทศ
ในส่วนของในประเทศนะครับการเดินทางไปมาหาสู่
การดูแลในพื้นที่ชุมชนต่างที่มีการจัดตั้งคณะทำงานไปแล้ว

ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น
จากการประชุมเมื่อวานนี้เราได้นำเสนอเข้าคอรมอรับทราบ
และพิจารณาการดำเนินการในด้านต่างๆหกด้าน ด้านที่หนึ่งได้แก่ด้านสาธารณสุข
ด้านที่สองด้านเวชภัณฑ์ป้องกัน ด้านที่สามด้านข้อมูล
นะครับ มติมติของคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบดังต่อไปนี้นะครับ
ด้านการสาธารณสุขยังไม่มีการปิดเมืองหรือปิดประเทศการห้ามเข้าออก นะครับ
โดยสมบูรณ์ เราดำเนินการอย่างนี้นะครับ
หนึ่งจุดหนึ่ง ป้องกันและสกัดกั้นการนำเชื้อเข้าสู่ประเทศไทย
ก็คือหนึ่งชาวต่างชาติที่เดินทางจากประเทศที่เป็นพื้นที่เขตติดต่อโรคอันตราย
สี่ประเทศบวกสองเขตปกครองพิเศษนะครับ
ขาเข้าต้องมีใบรับรองแพทย์อายุไม่เกินสามวันต้องมีประกันสุขภาพ
ยินยอมให้ใช้แอปพลิเคชันติดตามของรัฐ มาตรการนี้จะใช้กับการเข้าเมืองทุกช่องทาง
ทางบกทางน้ำทางอากาศนะครับ ตมจะดูหนังสือเดินทางของชาวต่างประเทศด้วยว่า
ประเทศก่อนที่จะเข้ามาเราเนี่ยประเทศสุดท้ายนั่นคืออะไรถ้ามันอยู่ในพื้นที่ที่ประกาศไปแล้ว
ก็จำเป็นต้องมีมาตรการ ให้เหมือนกับสี่ประเทศที่ผ่านมานะครับ
เพื่อป้องกันการอ้อมเข้าประเทศนะครับโดยไปพักกลางทางมาก่อน
แล้วก็เข้ามาที่นี่วันนี้ให้ตมเข้าไปดูในพาสปอร์ตหนังสือเดินทางแล้วนะครับ
ว่าก่อนหน้าจะเข้ามาประเทศไทยเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างถ้าตรงนี้
ปรากฏเราไปจากในประเทศที่มีความเสี่ยงหรือประเทศที่ประกาศไปแล้วเนี่ย
เราจะต้องมีมาตรการนะครับกักกัน
คุมไว้สังเกตอาการ สิบสี่ วันนะครับ ตามมาตรการมาตรฐานที่เรามีอยู่
พื้นที่ระบาดต่อเนื่อง และยังไม่ประกาศเป็นเขตติดต่อโรคอันตรายขาเข้า
ต้องมีที่พำนักที่สามารถติดต่อได้ในประเทศไทย
อันนี้ก็ทุกช่องทางบกน้ำอากาศนะครับ
มาตรการการของรัฐจะถูกคุมไว้ทั้งกิจการ สิบสี่ วันนะครับ
โดยมาตรการทั้งในส่วนของ state quarantine แล้วก็ในส่วนของ home quarantine ด้วยทั้งหมดนะครับ
ห้ามข้าราชการพนักงานของรัฐและรัฐวิสาหกิจเดินทางไปต่างประเทศ
ซึ่งเป็นพื้นที่เขตติดต่ออันตรายและพื้นที่ระบาดต่อเนื่องนะครับ
อันนี้หลายอย่างมันก็อาจจะมีความจำเป็นในเรื่องการประชุมเรื่องต่างๆก็ต้องพิจารณาด้วยความรัดกุมนะครับ
พัฒนาระบบและกลไกการกักกันผู้ที่เป็นหรือผู้ที่มีควรสงสัยว่าเป็นโรคติดต่ออันตราย
ณที่พำนักตามพรบโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยสิบแปด มีกฎหมายตัวนี้อยู่แล้วนะครับ
ให้มีการกำหนดให้ชาวต่างประเทศรวมทั้งคนไทยที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ให้มีการใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวโดยทั่วหน้านะครับกำลังติดตามอยู่ทั้งหมดในขณะนี้นะครับ
จัดหาและเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์อุปกรณ์เครื่องมือที่จำเป็นในเวลาที่เพียงพอ
แล้วเรารับมือระยะที่สามได้แก่สถานพยาบาลเตียงหมอพยาบาล
บุคลากรทางการแพทย์อาสาสมัครยาเวชภัณฑ์เครื่องมือและชุดป้องกันโรคนะครับ
วันนี้ก็ได้มีการสั่งซื้อเพิ่มเติมจากต่างประเทศ
และมีการช่วยเหลือจากต่างประเทศมาจำนวนหนึ่งในขณะนี้นะครับ

แนะนำให้คนไทยที่มานักอาศัยในต่างประเทศ
ชะลอการเดินทางกลับประเทศไทยจนกว่าสถานการณ์ระบาดของโรคในประเทศจะดีขึ้นนะครับ
ก็แนะนำนะครับ ถ้าถ้าจะกลับมาก็ต้องต้องเจอมาตรการของเรานะครับที่เข้มงวด
ด้านที่สองคือด้านเวชภัณฑ์ป้องกันเร่งผลิตในประเทศ
และจัดหาหน้ากากจากต่างประเทศให้เพียงพอความต้องการนะครับ
ได้มีการสั่งเร่งผลิตหน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัยผ้า
เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับการป้องกัน เจลแอลกอฮอล์เพิ่มเติม
วันนี้ก็ทาง กระทรวงพลังงานนะครับกระทรวงการคลังต่างกระทรวงอุตสาหกรรม
ก็ได้ปลดล็อกในการให้นำแอลกอฮอลเหล่านี้มาผลิตเป็นเจล
หรือเป็นอุปกรณ์ในทางการแพทย์ได้เพิ่มมากขึ้น
หลายล้านลิตรด้วยกันนะครับจากภาคเอกชนด้วยอะไรด้วย
ในบริเวณ สถานบริการน้ำมันบางจากและของปตทด้วยนะครับ
อันนี้ก็ขอให้ติดตามต่อไปนะครับ
ส่งเสริมให้ประชาชนโดยทั่วไปใช้หน้ากากผ้าเมื่อเดินทางเข้าสถานที่ชุมนุมชุมชน
เร่งผลิตหน้ากากผ้าเพียงพออย่างตัวอย่างที่ผมใส่วันนี้นะครับ
นำหน้ากากอนามัยของกลางที่ยึดได้จากส่งยึดได้จากการที่มีการค้าขายออนไลน์
ผิดกฎหมายผิด ระเบียบหรือกฎของพาณิชย์นะครับ
ส่งศูนย์เพื่อกระจายต่อไปนะครับก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง
ก็เท่าที่จับมาก็หลายรายด้วยกัน สี่สิบกว่ารายด้วยกัน ก็จำนวนคงไม่มากมายนักหรอก
แต่เพียงแต่ว่าก็ต้องดำเนินการคดีดำเนินคดีตามกฎหมายทุกประการนะครับ
สำรวจความต้องการ ของเวชภัณฑ์ที่จำเป็นอาทิชุดป้องกัน
และอุปกรณ์อะไรชุดตรวจชุด ตรวจสอบใช่ไหมนะ
ที่ต้องการจำนวนมากขึ้นในขณะนี้ก็มีจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ
ทั้งมีการช่วยเหลือทั้งในเรื่องของการจัดซื้อเตรียมงบประมาณไว้จัดซื้อเพิ่มเติม

ตรวจสอบการขายออนไลน์การกักตุนและการระบายของสินค้านะครับ
วันนี้ก็กลับเรียนว่าเรื่องหน้ากากเราก็เข้าไปบริหารจัดการโดยลักษณะที่ไปดูที่ต้นตอ
มีเรื่องของการกระจายมีเรื่องของการ ทำให้ถูกต้องอะไรต่างเหล่านี้
ก็ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนขึ้นมานะครับ
วันนี้ในส่วนของการส่งออกต่างประเทศก็กำลังมาเคลียร์อยู่ว่าเอ๊ะ
การส่งออกนี่มันส่งออกไปได้อย่างไรนะส่งออกไปด้วยกติกาตัวไหน
เพราะหลายอย่างมันมีสองอย่างด้วยกันคือการผลิตและขายในประเทศและต่างประเทศได้ด้วย
อันที่สองก็คือการผลิตโดยใช้ลายเส้นของต่างประเทศที่เขาจ้างผลิตอยู่
มันมีสองสามสูตรด้วยกันตรงนี้นะครับกำลังแก้ไขกำลังเคลียร์ตรงนี้ออกมา
อะไรที่สามารถจะดึงออกมาใช้ได้เราก็จะดึงออกมาใช้
แต่ก็ต้องมีการเจรจาพูดคุยเรื่องค่าเสียหายค่าอะไรเหล่านี้ให้เขาด้วยถ้าเขาทำถูกต้องอยู่แล้ว
ก็ไล่ทุกอันเนี่ยวันนี้ก็มีคณะกรรมการ
จัดตั้งมาแล้วเดี๋ยวไปตามไล่ดูในพื้นที่ทั้งหมด
เพื่อเป็นการแถลงภาพรวมในทุกด้านที่เกี่ยวข้อง
นาจรัฐมนตรีในการสั่งการตรงนี้นะครับ ด้านการต่างประเทศจัดตั้งทีมงานเพื่อดูแลคนไทยในต่างประเทศ
ให้กระทรวงการต่างประเทศใช้ประโยชน์จากทีมไทยแลนด์ในต่างประเทศ เป็นทีมเฉพาะกิจดูแลคนไทยในต่างประเทศ
โดยมีท่านทูตเป็นหัวหน้าทีมนะครับ ในส่วนของในประเทศก็เช่นเดียวกัน
มาตรการป้องกันนะครับลดโอกาสการแพร่ระบาดของโรคในสถานที่ต่างๆที่มีความเสี่ยงสูง
แก่การปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคที่เพิ่มขึ้นนะครับ
สถานที่ที่บุคคลมาร่วมเป็นกิจวัตรเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันอาจแพร่เชื้อได้ง่าย
แม้จะป้องกันแล้วและยังมีทางเลือกอื่นทดแทน
ได้แก่มหาวิทยาลัยโรงเรียนนานาชาติสถาบันกวดวิชา และทุกสถาบันให้ปิดชั่วคราว
ตั้งแต่วันที่พุธที่วันพุธที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เป็นระยะเวลาสองสัปดาห์นะครับ ให้สถานศึกษาได้ดำเนินการป้องกันโรคตามมาตรฐานของกระทรวงสุขอย่างเคร่งครัดนะครับ
อาจจะมีการสอนทางออนไลน์ได้ด้วยอะไรด้วย
อันนี้เป็นเรื่องของมาตรการที่สถานศึกษาต้องดำเนินการเอง
ให้ให้แนวปฏิบัติในเรื่องของการใช้ออนไลน์ในการสอน
ต่อไปสถานที่ที่ผู้คนไม่ได้มาประชุมนุมเป็นกิจวัตร
แต่มาทำเพื่อกิจกรรมที่มีการเบียดเสียดใกล้ชิดและเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อง่ายทางปาก
สัมผัสถูกเนื้อต้องตัวหรือใช้สิ่งของร่วมกันง่าย
จะต้องปิดชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ
สนามมวย สนามกีฬา สนามม้า ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
จังหวัดพิจารณาให้ความเห็นชอบนำเสนอให้ศูนย์โควิดรับทราบด้วยนะครับ
การเพิ่มมาตรการป้องกันสำหรับพื้นที่และสถานที่ที่ยังเปิดอยู่นะครับ

จะต้องลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อในสถานที่ที่มีประชาชนได้ใช้บริการจำนวนมาก
ได้แก่ห้างสรรพสินค้าตลาดสถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจ

เช่นการทำความสะอาดพื้นที่ผิวสัมผัส
ต่อไปเรื่องการลดความแออัดในการเดินทาง
เพื่อลดโอกาสการแพร่ระบาดของโรคนะครับ
ยับยั้งการแพร่ระบาดภายในประเทศได้แก่งดวันหยุดสงกรานต์
ที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม

โดยจะชดเชยวันหยุดให้ในช่วงเวลาที่เหมาะสม
ต่อไปลดความเสี่ยงการแพร่เชื้อในระบบการขนส่งสา

กิจกรรมที่มีการเคลื่อนย้ายคนข้ามจังหวัดของหน่วยงานที่มีคนจำนวนมาก
เช่นค่ายทหารเรือนจำโรงเรียนหรือหากจำเป็นต้องเคลื่อนย้าย
ต้องมีมาตรการป้องกันการแพร่ของโรครวมทั้งการจำกัดการเคลื่อนย้าย
แรงงานต่างด้าวด้วยนะครับ ให้ทุกหน่วยงานได้พิจารณามาตรการ
การเหลื่อมเวลาทำงานและการทำงานที่บ้าน และส่งเสริมการใช้ระบบอินเทอร์เน็ต
เช่นประชุมทางไกล โดยให้หน่วยราชการทุกหน่วยได้ทำแผนการทำงานที่บ้าน
เพื่อจำกัดและดูแลการเคลื่อนย้ายที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาด
หรือกำหนดมาตรการที่เหมาะสม ในการจำกัดพื้นที่เสี่ยงตามข้อมูลที่มีการแพร่ระบาด
และแจ้งมาตรการที่จะดำเนินการต่อศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด
นะครับ รัฐบาลทราบและให้ความเห็นชอบโดยเร็ว พร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน
ไปร่วมด้วยนะครับ เพิ่มเติมจากเจ้าพนักงานที่ได้กำหนดไว้แล้วตามกฎหมายนะครับ ด้านมาตรการการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มธุรกิจ
โรงงานสถานประกอบการโรงแรมและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องการท่องเที่ยว
ให้กระทรวงการท่องเที่ยวกระทรวงเกษตรกระทรวงการคลัง
กระทรวงพาณิชย์กระทรวงแรงงานอุตสาหกรรม
โรงงานอุตสาหกรรมนะครับหน่วยงานเกี่ยวข้องพิจารณามาตรการรองรับนะครับ
ซึ่งในสัปดาห์หน้าก็จะมีการเสนอเรื่องนี้เข้ามานะครับ
ทั้งนี้ ก็ทางกระทรวง อุตสาหกรรมได้เสนอให้มีการยกเลิกการเก็บค่าธรรมเนียมจากเจ้าของกิจการโรงงานนะครับ
ต่อไปกลุ่มประชาชนได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจกระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานเกี่ยวข้อง
จะพินามาตรการในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ
และมีภาระในการผ่อนชำระเช่นรถจักรยานยนต์รถยนต์เพื่อให้สถาบันการเงินผ่อนผันการชำระค่างวดนะครับ
รวมถึงประชาชนที่ประกอบอาชีพต่างๆที่อยู่นอกระบบ
พ่อค้าแม่ค้าลูกจ้างรายวัน กลุ่มเกษตรกร ผลไม้ ดอกไม้ กล้วยไม้
ที่รับผลกระทบนะครับและพิจารณามาตรการ
เพื่อนำเสนอเป็นมาตรการบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์แพร่ระบาดระยะที่สองต่อไป
ให้กระทรวงการคลังกระทรวงยุติธรรมกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยว
ในแบบโควิดเจนนินทรหรือการสัมพันธ์ประหารทีแม้ประหลาดเกี่ยวกับประกอบ
การบังคับคดีการขายฝากเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
กระทรวงกลาโหมกรมนได้ช่วยดำเนินการตรงนี้ด้วย

ต่อไปก็คือการสร้างขวัญและกำลังใจให้กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์
จัดหาเครื่องไม้เครื่องมือชุดอุปกรณ์ต่างให้เพียงพอนะครับ
แล้วมีสำรองไว้เพื่ออนาคตด้วยคราวนี้มีการสั่งซื้ออะไรต่างไปมากพอสมควรแล้ว
อันนี้ก็รอการส่งมาอยู่นะครับการทำสัญญาร่วมกัน
คราวนี้เราก็มีปริมาณที่เพียงพอในระยะนี้ก่อนนะครับ
แต่แล้วก็ตามเราก็หาทางออกไว้ตรงนี้อยู่แล้วกับ ประเทศมีประเทศของเราทั้งหมดนะครับ
วันนี้เดี๋ยวผมจะมีการแถลงตอนเย็นอีกครั้งหนึ่ง
ถึงมาตรการที่ผ่านมติครม.ไปแล้ว

เราได้ทำทุกอย่างนะครบถ้วน

นะครับในบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับการนำเข้าคอรมอ.

ในบางเรื่องที่จำเป็นนะครับ

ต้องเข้าคอรมอตามกฎหมายนะครับ

จะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะชะลอให้ได้โดยเร็ว
ด้วยมาตรการทั้งสกัดกั้นป้องกัน

แล้วก็เรื่องการป้องกันการแพร่ระบาด

โดยใช้มาตรการควบคุมป้องกันรักษา

โควิด สิบเก้า นั้นมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง

เมื่อสถานการณ์บรรเทาลงแล้ว

สถานการณ์โควิดทั้งในประเทศและต่างประเทศ
แล้วก็จาก บุคลากรทางการแพทย์

ทุกอย่างมันจะเดินไปขั้นเป็นตอนไปอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนได้เข้าใจว่า
เราต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังนะครับ

ถ้าทุกคนนั้นร่วมมือกันป้องกันตัวเอง
กากซะหน้ากากผ้าบ้างอะไรบ้าง

เรื่องการขาดแคลนหน้ากากอนามัยไปมาก

ในส่วนของการกินร้อน ช้อนตัวเอง

และข้อสำคัญที่สุดคือ คนที่ไปได้สัมผัส

มีการกักตัวเองไปหาหมอหาแพทย์นะครับ
แต่พอผมไม่รับคำแนะนำจากแพทย์ว่า
ใครก็ตามที่ไม่ได้มีโรคอะไรเลย

แต่ถ้าทุกคนไปตรวจพร้อมกันหมดมันไม่ได้ มันจะทำให้ มันจะทำให้การคัดกรองมันยากขึ้น
เพราะคนมันเยอะขึ้นอะไรมากขึ้นไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะไปปิดกั้นนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องเข้าใจว่า อาการอะไรเป็นยังไงถึงจะต้องไปหาหมอ
แต่ทุกคนสามารถป้องกันตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมกราบเรียนให้ทราบนะครับ ว่าวันนี้เรามีการพิจารณาอะไรบ้าง
หลายอย่างอาจจะไม่ทันใจหลายอย่างอาจจะ น้อยอยู่
อย่างที่ทุกคนไม่ต้องการแต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่ารัฐบาลจำเป็นต้องบริหาร
ให้มันให้มันเกิดความสมดุลนะครับทั้งสองอย่างทั้งสุขภาพทั้งชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนด้วย
ทั้งหมดประเทศไทยคือประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็มีมาตรการของเรา
ที่รองรับและต้องได้รับการร่วมมือจากต่างประเทศด้วยอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
เพราะฉะนั้นหลายอย่างนี้ก็ขอให้เราใช้ความร่วมมือของเราดีกว่า
ความรักความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ที่จะเอาชนะโควิดนี้ได้นะครับ
คำว่าเอาชนะก็คือ สถานการณ์คลี่คลายเป็นปกตินั่นแหละครับทุกคนก็ต้องการตรงนี้ นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอฝากทุกคนให้ช่วยกันด้วยเฉพาะสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ
ก็สอบถามได้โดยทันทีนะครับ หลายท่านอาจจะจดไม่ทันนะนะ
เราก็ยังไม่ได้พูดว่าปิดเปิดประเทศยังไม่ได้พูดเลย
ผมพูดถึงว่าหลายอย่างในกรุงเทพมหานครถ้ามีการควบคุม
ไปฮะไปไปถามรายละเอียดอีกทีไป